โปรดติดตามสวัสดีสวัสดีค่ะ
บ้านไม่เป็นอะไรบ้านไม่เป็นอะไร

แล้วทางไลน์มีแจ้งขึ้นมาว่ามีเหตุเพลิงไหม้

แต่หนูก็ไม่ได้ไม่ได้เหมือนไม่ได้จะเข้าไปยุ่งอะค่ะ
เพราะว่าวันนั้นเป็นเวรของพี่อาสาปอเต็กตึง

อยู่ที่บ้านได้รับโทรศัพท์จากเพื่อน
บอกว่าช่วยไปดูให้หน่อยที่บ้านไฟที่บ้านไฟไหม้แม่อยู่คนเดียว

แล้วคือเหมือนกับว่าเคยทำงานร่วมกันแล้วแล้วก็รู้จักกัน
พี่เขาก็เลยบอกว่าช่วยเข้าไปดูข้างในให้หน่อย
มีผู้ป่วยหมดสติเราก็เลยเข้าไปดูกับน้องชายค่ะ
พอไปถึงที่เกิดเหตุอะค่ะ
แล้วพี่กู้ชีพเจริญกรุงเขาเดินมาพอดี
เขาก็เลยบอกว่าทำตรงนี้ไม่ถนัด

พี่เขาก็เลยไปนำ stretcher เป็นเตียงเข็นนะคะ
พอมาถึงที่เกิดเหตุพอพี่เขาเอาเตียงมาถึงที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ
ก็ได้มีคนช่วยกันยกร่างของผู้ป่วย
ขึ้นบน stretcher เสร็จแล้วอะค่ะ
มันอาจจะไม่ถึงค่ะในความคิดหนู
แล้วก็เข็นจนไปถึงรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะ
ที่ในคลิปอย่างถ้าดูในคลิปอะค่ะ
หนูจะตะโกนบอกว่าให้จับหนูที

คือก่อนที่ก่อนที่หนูจะทำอะค่ะ
คือหนูต้องประเมินแล้วว่ายังไงหนูต้องปลอดภัย
ถึงจะลงไปช่วยเขา
พอหนูปลอดภัยหนูลงไปช่วยเขาได้ใช่ไหมคะ
หนูก็จะได้ลงมือทำว่าเออเนี่ยหนูปลอดภัยแล้วนะ
คนรอบข้างหนูเยอะช่วยประคองหนูได้

แล้วที่บอกว่าถ้าไม่ค่อยเหมาะสม
มันอาจจะมีการขึ้นคล่อมอย่างนี้
แล้วถ้ากดด้านข้างมันจะมีบางมุมที่แบบว่า
ซอกหนึ่งฝั่งนี้คนเดินไม่ได้ฝั่งนี้คนเดินไม่ได้
เราก็เลยขึ้นตัดสินใจขึ้นไปดีกว่า
เพราะว่ายังไงเราอยู่บนเตียงเราอยู่กับคนไข้
โฟกัสตรงที่ว่าบนเตียงนั้นมีหนูกับคนไข้
ไปถึงรถพยาบาลแล้วก็มันก็จะนานพอสมควร
สำหรับสำหรับผู้ป่วยที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้วอะค่ะ
อย่างน้อยแรงของเราก็สามารถกด
ตอนนั้นไม่ต้องไปดูเสื้อผ้าหรอกค่ะคุณดูที่ว่าช่วยชีวิตอะไรก็ได้ที่ยื้อน้องเราได้
ป้าก็ขอกราบขอบพระคุณน้องมากนะคะ ที่น้องมีเมตตาต่อน้องชายป้าน้องช่วยสุดแล้วค่ะ
ขอให้คุณงามความดีที่น้องทำอย่าไปฟังใคร
ใครเขาจะว่าน้องไม่ดียังไงแต่ป้าชื่นชมในตัวน้องและผลงานของน้องนะคะ